ต่อกันที่เหตุการณ์ที่อุดรธานีครับคนร้ายย่องเบาเข้าไปขโมยของภายในบ้านนะครับ
ก็คิดว่าในบ้านไม่มีคนอยู่สุดท้ายไปเจอกับเจ้าของบ้านพอดีครับ
ถูกเจ้าของบ้านล็อกคอเอาไว้มีการต่อสู้ขัดขืนจนหลุดไปได้แต่ก็ไปไม่รอดถูกจับกลุ่มได้
สารภาพเพิ่งออกจากคุกมาเพียงหนึ่งสัปดาห์ไม่มีงานทำจากพิษของโควิด สิบเก้า ไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ

นี่คือนาทีนายสิทธิโชคภูบัวใบอายุ ยี่สิบสาม ปี ต่อสู้กับคนร้ายทราบชื่อภายหลังคือนายอเนกสมฤทธิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ขณะนายอเนกงัดเข้าไปจะลักทรัพย์สินแล้ว
เจอกับนายสิทธิโชคที่นอนอยู่ชั้นล่าง

นายสิทธิโชคบาดเจ็บถูกกัดบริเวณหลัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณตีสามของวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
โดยนายอเนกนั้นก่อเหตุขโมยของในบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และจะมาขโมยของบ้านของนายสิทธิโชค

นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับภรรยา
จู่ก็เห็นนายอเนกเปิดประตูเข้าไปแบบงง
เหมือนในคลิปจนเกิดเหตุต่อสู้กันขึ้น ผมนอน
ข้างล่างอยู่ก็คือเปิดประตูไปเขาก็เจอผม แล้วคราวนี้เขาก็เลยตกใจวิ่งกลับจะกลับไปออกทางเก่าแต่พอดีว่าเขาล็อกของเขาไปแล้ว ก็เลยเดินกลับมาวนมาหาผมอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยถามว่าเข้ามาได้ไง เขาก็ยอมบอกว่า พี่อย่าทำอะไรผมเลยปล่อยผมเถอะอย่าแจ้งตำรวจ แล้วผมก็เดินเข้าไปล็อกคอเลยเพราะว่ามือเขาก็ไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลยครับ ก็เลยต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้วก็ ต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้ว
จะเป็นประตูเลื่อนอยู่ข้างบ้าน
ก็คือก่อนหน้านั้นจะมีเสียง
เหมือนชนประตูครั้งหนึ่งก่อนครับ

แล้วพอคราวนี้ออกมาแล้วก็วิ่งอ้อมหน้าบ้าน
แล้วปีนข้ามกำแพงผมก็วิ่งตามเข้ามาจนถึงบ้านหลังเนี้ย
พอนายอเนกต่อสู้กับนายสิทธิโชคแล้ว

ซึ่งเป็นหลังแรกที่นายอเนกงัดเข้าไปขโมยของ
เจ้าของบ้านคือนายวัฒนาเวียงคำ

คนร้ายจึงกลับเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน

ก่อนเกิดเหตุเขาและภรรยาลางานหนึ่งสัปดาห์
เพื่อเดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดน้องคาย
และเดินทางกลับมาบ้านเมื่อวานช่วงบ่ายพบว่า
มีการล็อกประตูไว้เข้าบ้านไม่ได้
เจ้าของบ้านรู้เลยว่ามีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์แน่

รู้สึกตกใจมากเพราะสำรวจดูทรัพย์สินเสียหาย
เห็นคนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน
จึงปิดล็อกประตูห้องนอนชั้นสองเพื่อขังคนร้ายไว้
ส่วนภรรยาได้โทรศัพท์แจ้งรอปภและตำรวจ

พร้อมของกลางดำเนินคดีตามกฎหมาย
ของกลางที่คนร้ายขโมยไปคือ
นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือหนึ่งอัน

ครีมนวดเคล็ดขัดยอกหนึ่งหลอดกันไกลตัดเล็บหนึ่งอัน
สอบสวนนายอเนกคนร้ายให้การว่า

และไปพักอาศัยอยู่บ้านเพื่อนได้ห้าวัน
ก่อนถูกยายของเพื่อนไล่ออกจากบ้าน

ไม่มีทางเลือกในการดำรงชีพจึงก่อเหตุ
งานก็บ่มีหม่องใดเปิด แต่มันบ่มีหม่องเปิดครับ มันก็เป็นโรคโควิดนํครับเขาย่านครับ เขาบ้านหลังนั้นครับพอดีเจ้าของบ้านเพิ่นเห็นผมก็เลยแล่นหนีมามาหลบอยู่หลังนี้ครับ นายอเนกถูกควบคุมตัว

ต่อไปทั้งที่เพิ่งพ้นประตูเรือนจำ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน